ยังค้นหากันอยู่ผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบสี่ปี

ว่ายน้ำเล่นกันเล่นซ่อนแอบกันในน้ำ
แต่สุดท้ายเนี่ยหายไปหากันยังไม่เจอจนป่านนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะ

ท่าน้ำวัดท่าสะอาดอำเภอบางปะกงค่ะ

พบกับกลุ่มเพื่อนของผู้สูญหายสามคน

นางสาวเกษราสมศรีเล่าบอกว่า
คนที่ศูนย์หายก็คือนายสินชัยรื่นรวยอายุสามสิบสี่ปีนะคะ
คือก่อนหน้านี้เขานั่งกินเหล้ากันอยู่ที่ท่าน้ำนี่แหละ
พอเริ่มเมานายสินชัยลุกขึ้นถอดเสื้อผ้าเหลือกางเกงตัวเดียว
กระโดดลงไปในแม่น้ำบางประกง
ว่ายน้ำค่ะแล้วชวนเพื่อนมาเล่นซ่อนแอบ

เอาแล้วชวนเพื่อนเล่นซ่อนแอบเพื่อนก็คิดว่าไปแอบอยู่อะค่ะ
คิดว่าไปแอบซ่อนอยู่ใต้เขื่อนที่เป็นโพรง
ปรากฏว่าผ่านไปสองชั่วโมงยังไม่ออกมาค่ะ
เพื่อนก็เลยโทรไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยค่ะ

อืม เขาเล่นเขาก็ว่ายมาทางเนี้ยเขามาทางนี้นึกว่าไอ้เนี่ยเขาก็บอกว่า ไอ้มันก็เล่นประจำเดี๋ยวมันก็ไปมุดเดี๋ยวมันก็กลับมาก็พูดอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดอะไร ชอบซุก เขามุดแถวเนี้ยแถวเนี้ยแล้วก็ ตรงเนี้ยมาทางเนี้ยค่ะ ใช่มาทางนี้ค่ะไม่ตายค่ะ แล้วแล้ว ไหนเขามุดตรงไหน ไม่ที่เราเห็นเราเข้าจากตรงไหนตรงไหน ไหลมาใช่ไหม เขาจะไปโดน หรือว่าเขา มาหาเพื่อน
เขาเปล่า เขาต้องอยู่แถวเนี่ยแถวนึงเนี่ยเชื่อหนูดิเขาไม่ตายเชื่อหนู

ก็เอาเรือนักประดาน้ำลงงมค้นหาในแม่น้ำบางประกงนะคะ
ลงไปหาเกือบหกชั่วโมงไม่เจอ
เพราะว่ากระแสน้ำเนี่ยมันไหลแรงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ชั่วโมงไม่เจอก็เลยต้องยุติไปก่อน
วันนี้กู้ภัยกับชาวบ้านออกหาอีกรอบนึงค่ะเป็นวันที่สอง
ชุดประดาน้ำลงงมบริเวณท่าเรืออีกส่วนหนึ่ง
ก็เอาเรือห้าลำออกตามหาตรงริมตลิ่งในระยะสามกิโลเมตร
จุดที่จมหายทั้งขาล่องแล้วก็ขาขึ้น
แต่ว่ามีอุปสรรคกระแสน้ำไหลขึ้นลงเร็ว
ก็เลยทำให้ยากต่อการค้นหานะคะ
เขายังหากันอยู่จนถึงตอนนี้นะคะ

แต่ว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีรายงานว่าพบเจอเลยค่ะ
นี่ค่ะก็ยังมีความหวังอยู่นะคะ
คือขอให้ปลอดภัยนะครับแต่ว่าคนเมานะฮะ
ยังไงก็ดื่มแล้วร้อนแต่ก็อย่าลงน้ำนะครับอันตราย
ค่ะคุณสินชัยรื่นรวยนะคะอายุ สามสิบสี่ปีค่ะ ครับ